เอาล่ะเรื่องต่อไปเป็นประเด็นที่หลายคนสงสัย

การกดไลค์หรือกดแชร์บนหน้าเพจ

ตกลงมีความผิดทางกฎหมายไหม
ถ้าข้อความที่เราไปไลค์หรือเราไปแชร์

เรื่องนี้เราต้องเอานักกฎหมายมาพูดคุยกันนะครับ
เพราะว่าเถียงกันไปเถียงกันมาไม่ได้คำตอบ

หลังจากการนำเสนอของสื่อมวลชนหลายสำนักนะครับ
ในประเด็นที่ไปพูดคุยไปทอล์กกันด้วย

กระทรวงยุติธรรมก็ออกมาพูด แต่ก็ยังคลุมเครืออยู่
เพราะว่าเป็นการตั้งคำถามกับพิธีกรดำเนินรายการ
ว่าตกลงเรื่องไลค์หรือกดแชร์เนี่ยนะฮะ

มีผู้ใช้งาน เฟซบุ๊ก บางราย

เนี่ยเจ้าหน้าที่ทหารนี่รวบตัว

หลังจากโพสต์ข้อความสุ่มเสี่ยงในโลกโซเชียล

มีการกล่าวหาว่าเข้าข่าย
ที่จะโดนออกหมายจับตามไปด้วยนะครับ
เรื่องนี้ครับทนายวสันฝีมือช่าง

เปิดเผยกับทีมข่าวไทยรัฐทีวีเรานะครับว่า
การส่งกฎหรือกดแชร์

มีความผิดตามพระราชบัญญัติว่าด้วยการกระทำผิดเกี่ยวกับคอมพิวเตอร์
พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบ มาตราที่ สิบสี่
โดยต้องระวังโทษจำคุกไม่เกิน ห้า ปี หรือปรับไม่เกิน หนึ่งแสน บาท

ใช่แล้วก็เกิดคำถามด้วยนะคะว่า
ถ้าเราเนี่ยไม่รู้ว่าข้อความที่แชร์ต่อนั้นเป็นข้อความเท็จ

เรื่องนี้ท่านคุณทนายบอกนะคะว่ามีความผิด

การส่งต่อเป็นการกระทำที่แสดงถึงเจตนา

ฉะนั้นการใช้สื่อโซเชียลที่เป็นสื่อสาธารณะ
จึงต้องคำนึงแล้วก็พิจารณาก่อนกดส่งต่อเสมอนะคะ
นี่แต่ทีนี้คุณผู้ชมคุณผู้ชมอาจจะกังวลแล้วเอ๊ะ

ถ้าเรากดไลค์อย่างเดียวแต่ไม่แชร์

นายบอกจะไม่มีความผิด เพราะเป็นการแสดงถึงความชอบหรือไม่ชอบ
เท่านั้น เพราะไลค์แปลว่าชอบไงนะไลค์ไม่ได้แปลว่าส่งต่อไลค์จริง ๆ ก็ไม่ได้แปลว่าอ่านแล้ว
แต่คนส่วนใหญ่ชอบกดไลค์เพราะแปลว่าฉันอ่านแล้วนะ
บางข้อความก็ไม่ได้เป็นข้อความที่ดีนัก
เช่นเป็นข่าวการเสียชีวิตของญาติของเพื่อนป่วยอะไรอย่างนี้

ไม่ผิดนะฮะแต่ต้องไม่แชร์นะครับ
แสดงถึงความชอบไม่ชอบเท่านั้นเอง
ส่วนกรณีที่มีคนตีความว่าการกดไลค์
จะทำให้ข้อความไปโผล่ในหน้าฟีดของเพื่อนนั้น
เรื่องนี้ต้องนำไปพิจารณาอีกครั้งในชั้นศาล

ก็คือข้อมูลในการส่งต่อออก
เพื่อให้เกิดการเข้าถึงเนี่ยนะครับลดลง
ฉะนั้นเนี่ยอาจจะไม่ผิดก็ได้

เราไปแสดงความคิดเห็นเราจะมีความผิดไหม

ไม่ได้สร้างความเสียหายให้ผู้อื่น
แต่กดแชร์ต่ออันนี้สร้างความเสียหาย
ถ้าข้อความนั้นเป็นข้อความที่ผิดกฎหมาย

เผยแพร่ข้อมูลอันเป็นเท็จลงคอมพิวเตอร์